คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่นะครับ
รวมถึงตัวผมด้วยคุณวราพรด้วยต้อง
ต้องระวังตัวเองขั้นสูงสุดนะครับ
เพราะว่าปัญหาผู้ติดเชื้อ
พอติดเชื้อมากก็ป่วยป่วยแล้วไม่มีเตียง
ปัญหามันวนมาถึงอะไรวนถึงวัคซีนนะฮะ
และปัญหาที่ถูกตั้งคำถามแรกๆก่อนหน้านี้เลยย้อนไปก่อน
วันนี้ก็เลยถูกถามถึงวัคซีนทางเลือกว่าทำไมช้า
คนที่ถามคือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาฮะ
ถามดังไปเลยนะฮะในฐานะสื่อมวลชนว่า
องค์การเพศรัชกรรมทำอะไรอยู่นะครับ
จองไม่จองโรงพยาบาลเอกชนจะเปิดให้จองก็ยังจองไม่ได้
เรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ชี้แจงและตอบโต้ผมใช้คำนี้เลยนะฮะ
ที่โรงพยาบาลเอกชนสามารถเจรจาจัดซื้อได้เอง

แต่หากไปเจอเงื่อนไขของบริษัทเนี่ย

บริษัทผลิตวัคซีนเนี่ยเขาจะขายให้แบบรัฐต่อรัฐ
ถ้ารัฐต่อรัฐปั๊บองค์การเพศรัชกรรมเนี่ย

ซึ่งการที่คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาออกมาโพสต์ข้อความว่า
ดำเนินการไปอย่างล่าช้าก็ต้องชี้แจงว่าไม่ได้ล่าช้า
หมอหนูพูดนะฮะเพราะว่าเป็นตัวกลาง

โมเดอร์น่าก็พูดมาตลอดว่าเขาสามารถส่งให้ได้

ดังนั้นคนที่บอกให้รัฐบาลไปเร่งเอามาให้ได้ก่อนนั้น

ถามกลับไปแรงแบบนี้เลยนะฮะ

ซึ่งรัฐบาลก็จัดการให้ทันที
ท่านเปรียบเทียบบอกเหมือนพายเรือในอ่าง

คุณอนุทินบอกว่ารัฐมีหน้าที่เจรจาตรงนี้

เพราะเป้าหมายคือการมีวัคซีน

มากกว่านะครับ แปดล้านหนึ่งแสนโดสครับ ค่ะ

ที่ก็ต้องบอกว่าระหว่างที่เกิดโควิด๑๙

ก็เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปนะคะ